ถึงตัวเลขค่ะต้องขอพูดถึงแม่น้ำหนึ่งหน่อยนะคะเป็นเจ้าแม่ศาสตร์แห่งตัวเลขนะคะแต่ไม่ได้จะมาพูดถึงเลขหลายคนว่าจะพูดทำไมมันออกรางวัลไปแล้ว

พูดถึงเรื่องของความรักของแม่น้ำหนึ่งค่ะ เคยมีข่าวอยู่ช่วงก่อนหน้านี้นะ คะเรื่องราวความรักอะไรแบบนี้เมื่อช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา สิบสี่ กุมภาพันธ์ แม่น้ำหนึ่งเนี่ยไปเซ็นใบหย่ากับอดีตสามีเรียบร้อยละ อ่า ใช่ฮะ ครับ

อย่าขาดกันอย่างเป็นทางการแล้วแต่สิ่งที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือเปิดตัวแฟนใหม่แล้วนะคะแฟนใหม่ของแม่น้ำหนึ่งคุณฟิล์มพงศธร

คุ้นไหมคะแม่น้ำหนึ่งคือคุณพิรดาธนโชจินดา

เนี่ยค่ะแฟนใหม่มีการโพสต์เฟซบุ๊ครูปคู่ซบกันหวานชื่นแบบนี้

หลงเสน่ห์ประมาณอย่างนั้น

นี่ค่ะคนก็มาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะคะ

ผู้ชายคนนี้น่าคุ้นเคยที่เป็นข่าวด้วยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า

ก็ก็ใช่คนเดียวกันเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ที่ว่าเมื่อก่อนเคยมีผู้หญิงคนนึงบอกอะไรนะ
กันล่ะค่ะคนเดียวกันล่ะค่ะคุณฟิล์มพงศธรคงเพชรศักดิ์นะคะ
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวนะคะอดีตภรรยาออกมาโวยอะค่ะ
ว่าคุณฟิล์มไปทำงานที่บริษัทของแม่น้ำหนึ่งแล้วไม่ค่อยกลับบ้าน
แล้วก็ไปสนิทสนมกันกับแม่น้ำหนึ่งอะไรแบบนี้
อดีตภรรยาก็มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเรียกค่าเลี้ยงดูอะไรกันไป
แต่เขาก็ตกลงหย่ากันนะคะ สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
และแม่น้ำหนึ่งก็หย่ากับอดีตสามีสิบสี่กุมภาพันธ์

ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรผิดโสดทั้งคู่ก็เลยเปิดตัวว่าเขาคบกันจริงค่ะ
และที่แม่น้ำหนึ่งเปิดตัวก็เพราะว่าอดีตสามีของแม่น้ำหนึ่งคุณรุ่งอะค่ะ
เขาก็เพิ่งแต่งงานกับแฟนสาวคนใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ครับ
แม่น้ำหนึ่งก็ยังไปแสดงความยินดีกับอดีตสามี
ถึงขั้นบอกว่ามาเอาตังค์รับขวัญที่บ้านด้วยนะ
ก็ต่างคนต่างไปเริ่มต้นชีวิตความรักกันใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ

ทั้งอดีตสามีของแม่น้ำหนึ่งหรือว่าแม่น้ำหนึ่งเองนะฮะ
อันนี้ก็เอามาฝากกันนะ อ้าว ค่ะ